จากเหตุการณ์นักท่องเที่ยวชาวโปแลนด์สองคน
หลงป่าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมกำลังกว่า หนึ่งร้อย นาย

ปูพรมค้นหานักท่องเที่ยวทั้งสองคน
ซึ่งคาดว่าจะอยู่ฝั่งปราจีนบุรี
หลังจากทราบพิกัดสุดท้าย
และวันนี้จะมีการนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินด้วย
เราจะไปสอบถามการค้นหานักท่องเที่ยวชาวโปแลนด์สองคนเพิ่มเติมนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์เขตเก้า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

แนวทางในการค้นหาวันนี้เป็นอย่างไรคะ
ในแนวทางค้นหาช่วงนี้เราใช้เฮลิคอปเตอร์
ทางของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
บินขึ้นตรวจทางอากาศ
นะครับ ครับ และส่วนในภาคพื้นดินนะครับ อย่างที่ทราบนะครับ
เราได้จัดกำลังจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อุทยานแห่งชาติทับลานปางศรีดาและตาพระยา
ส่วนที่กำลังกันนะครับจัดเป็นกำลังทั้งหมดสิบเอ็ดชุด
ในการที่จะปูพรมตรวจสอบ
ในพื้นที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ

ที่ไปบรรจบกันที่น้ำตกเหวสุวัสดิ์นะครับ
โดยเส้นแรกนี่ก็จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยว

เส้นที่สองเนี่ยจากน้ำตกเขียวสุวัสดิ์มา

เส้นที่สามก็จากบ้านทีวีลงไปที่น้ำตกเหวสุวัต
แล้วก็เส้นที่สี่ก็จากด่านเดินหอม
ขึ้นมาที่น้ำตกเหวสุวัสดิ์นะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ทั้งสิบเอ็ดชุด

ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ
ค่ะการค้นหาแตกต่างจากเมื่อวานอย่างไรบ้างคะ

จากจุดนี้เนี่ยเราจะจัดกำลังดาวกระจายออกไปนะครับ
ให้รอบทิศทางครอบคลุมพื้นที่นะครับ
ออกไปจนสุดแต่ละเขตนะครับ
ถ้ายังไม่พบก็เจ้าหน้าที่ก็ยังคงค้างคืนในป่าก่อน

ครับท่านผอครับ เราก็จะประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งฮะ
จากข้อมูลที่ได้มาคือนักท่องเที่ยวโทรมาล่าสุดพิกัด
แต่ว่าป้ายนี้เรามีสองจุดในพื้นที่นี้
ความยากง่ายในการกำหนดพิกัดจะยากง่ายมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็เนี่ยครับคือเราไม่มั่นใจว่ามันอยู่ที่จุดไหนป้ายไหนนะครับ
แต่ ว่าจากที่นักท่องเที่ยวพักที่ลำตะคองเนี่ยเราก็คาดว่านักท่องเที่ยวน่าจะเดินไปทาง น้ำตกเหวสุวัตนะครับ ครับ
ทางด้านโน้นนะฮะ ครับ

แต่ว่าเหตุการณ์นักท่องเที่ยวเดินหลงป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เกิดขึ้นบ่อยครั้งตรงนี้เราจะมีการวางมาตรการให้รัดกุมในอนาคตต่อไปอย่างไรบ้างไหมครับ
ครับจริงๆทุกคณะที่เข้ามาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้นักท่องเที่ยวทราบนะครับกรณีจะเดินเนี่ยต้องให้แจ้งทางอุทยานและจัดผู้นำทางนะครับ ครับ
แต่ก็กรณีที่นักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นในมาตรการที่เราจะทำได้เราก็คงจะต้อง แจกในเรื่องเอกสารพวกนี้นะฮะต้องตรวจสอบให้คำแนะนำให้ให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของภาษาเป็นภาษา อื่นๆเข้าไปนะครับ
ค่ะคุณธนโรจน์คะถ้าวันนี้หานักท่องเที่ยวยังไม่พบจะเพิ่มเติมในเรื่องของอะไรมากขึ้นไหมคะ ในการ ค้นหา ในวิธีการค้นหา ครับเดี๋ยวก็ก็เดี๋ยวบ่ายนี้ฮะเดี๋ยว
ต้องประชุมกันแล้วเราจะประเมินสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งแล้วก็ถึงจะคิดว่าจะทำอะไรกันยังไงต่อนะครับ
ตอนนี้ความหวังของการค้นหาผู้สูญหายทั้งสองคนพอจะกำหนดเรื่องของขอบเขตของเวลาหรือว่าความหวังของเรามีมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้
หลังจากที่เราประเมินสถานการณ์จากจุดที่เรากำหนดเนี่ยเราคาดว่าถ้านักท่องเที่ยวอยู่ในป่าเนี่ยเราผ่านมาสามวันแล้วเนี่ยเราน่าจะ

จากที่เราประเมินสถานการณ์จากจุดที่เรากำหนดเนี่ยเราคาดว่าถ้านักท่องเที่ยวอยู่ในป่าเนี่ยแล้วผ่านมาสามวันแล้วเนี่ยเราน่าจะหาเจอในวันนี้นะครับ
น่าจะน่าจะเจอฮะเราก็คาดหวังว่าน่าจะเจอครับครับค่ะ
ค่ะ สอบถามเพียงเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณคุณธนโรจน์โพธิสาโรนะคะ ครับ
ซึ่งท่านเป็นผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์เขตเก้านะคะกรมอุทยาน

วันนี้เป็นวันที่สองแล้วสำหรับการค้นหานะคะ
เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหา สิบเอ็ด ชุดด้วยกัน

เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ
แต่ว่าวันนี้ถือว่ายังไม่มีข่าวดี
แต่ว่ายังไม่พบนักท่องเที่ยวชาวโปแลนด์ทั้งสองคน
แต่ว่าช่วงบ่ายนี้นะคะจะมีการสรุปสถานการณ์
แล้วก็จะดูว่าจะเพิ่มเรื่องการค้นหาอย่างไรต่อไป

ไม่น่าจะมีการเดินต่อไปยังพื้นที่ไกลออกไปอีกนะครับ